นิวนพัดศรแล้วก็เป๊กเปรมณัชนะคะคู่นี้ก็เตรียมที่จะเข้าสู่ประตูวิวาอีกหนึ่งคู่
ในช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปอัปเดตแพลนงานวิวาไปพร้อมกันเลยค่ะ
ผ่านโมเมนต์หวานกลางคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองมาหมาดสำหรับนักร้องสาวเสียงดีดิวนภัสสร
กับบิ๊กเซอร์ไพรส์ของแฟนหนุ่มเป๊กเปรมณัชคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางสักขีพยานที่เป็นแฟนคลับ คนรักนิวจิ๋วนับพันคน
โดยล่าสุดนั้นนักร้องสาวก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ ถึงแพลนงานวิวาห์ที่จะมีขึ้นในปีหน้า
ว่าตั้งใจจะจัดแบบเรียบง่ายตามสไตล์ล้านนาที่บ้านเกิดของเจ้าตัวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แต่ทั้งนี้นะคะก่อนที่งานมงคลของทั้งคู่จะมีขึ้นก็คงต้องรอให้หวานใจเข้าพิธีอุปสมบทซะก่อน
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญของลูกผู้ชายที่ตั้งใจเอาไว้จะทดแทนบุญคุณของบุพการีค่ะ
ยังแบบว่าคิดไว้อยู่ว่าน่าจะเป็นก็แน่นอนก็คือปีหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เหมือนปีนี้หรือต้นปีเป๊กเขาอยากจะบวชก่อน
เขามีละครประมาณสามเรื่องต้องต้องเล่นต้องต้องเคลียร์เรื่องละครให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะบวช
พอบวชก็ค่อยว่ากัน ช่วงนี้เจอกันก็พยายามเจอกันให้บ่อยขึ้น
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่างานค่อนข้างจะแน่นอะไรอย่างนี้
แต่งงานจริงก็คุยกับทางครอบครัวด้วยค่ะ
ว่ายังไงแต่คุณแม่คุณแม่นิวอยากบอกว่าบอกว่าอยากให้ไปแต่งที่เชียงใหม่ด้วย
อยากจัดแบบเหนือเลยนะ น่ารักดีอะไรอย่างนี้เพราะเราก็เป็นคนเชียงใหม่ด้วย
งานแต่งงานเป็นวันคงจะเป็นวันที่มีความสุขมาก
คือทุกคนที่มาในงานก็มีความสุขเราก็มีความสุข
แล้วก็บรรยากาศมันต้องน่ารักอบอวนไปด้วยความรักอะไรอย่างนี้
คงจะแบบ เป๊กเขาชอบเซอร์ไพรส์ชอบโรแมนติกก็คงจะเป็นแนวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากนี้นักร้องสาวก็ยังเผยอีกด้วยว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
เคลียร์คิวไปพักผ่อนสัมผัสความสวยงามของแสงเหนือที่ประเทศฟินแลนด์
แววมาว่าอาจจะใช้โอกาสนี้ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งไปซะเลยค่ะ